ไป ช่วยเขา ด้วย เฮ้ยแต่เอาจริงๆหน้าหนาวมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะ
คืออะไรรู้ไหมอะไรกินหมูกระทะ
จริง แล้วเมื่อไหร่อะ ร่วมกัน
นี่หมูกระทะที่จะพาไปทานก็บอกว่ามีเป็นหมูกระทะ
เป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะต่างประเทศไม่มีหมูกระทะแบบเรา
ใช่แม้แต่เกาหลีก็ไม่มีแบบนี้นะ

เกาหลีเนี่ยนะเกาหลีคนเกาหลีเคยมากินหมูกระทะเมืองไทย

แล้วเขาชอบมากเขาเห็นแล้วโอ้โอป้าโอป้าชอบโอป้าไลค์

แต่ของเราเนี่ยออริจินัลแบบเป็นหมูกระทะที่หอมหวนชวนฝันจริง

แล้วคุณดูที่นี่นะเอากระทะมากองรวมจะใช้คำว่ากองได้ไหม

เออใช้คำว่าประดับดีกว่าเป็นต้นคริสต์มัสแบบนี้

เห็นแล้วอึ้งสิครับเพราะว่าพอเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
คนในนั้นที่เขามาดูเขาก็ฮือฮาว่ามันต้นคริสต์มัสอะไรกันเนี่ย

เอ้าคนที่โพสต์ที่โพสต์ก็คือ เฟซบุ๊ก พุงโตบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะตาคลี

อ่านไปข้อความนี้ก็คือจะหนาวหรือไม่หนาวเราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เข้าทีมไว้ก่อน
กับต้นคริสต์มัสหมูกระทะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศ

ว้าวเนี่ยแล้วคนแชร์เยอะแยะเลย

แล้วดิฉันอยากรู้เวลาทานเราทานบนนี้ไหมคะ?

โยนเตาถ่านเข้าไปแล้วก็ปิ้งกัน อ๋อไม่ได้ ไม่ใช่
ไม่ได้แต่ว่าร้านนี้เขาต้องมีเตาหมูกระทะเยอะมากนะ
ขายหมูกระทะไงคะ ค่ะ อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยครับนี่ ไป
แล้วทำไมทำไมเจ้าของร้านเขาถึงต้องทำแบบนี้
อยากรู้คำตอบไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลยครับ

ดีว่าเรามีกระทะเหลืออยู่จำนวนหนึ่งครับ

สักประมาณเจ็ดสิบถึงร้อยใบ

เราก็เลยคิดว่าเออเอาไปรีไซเคิลทำอะไรดี

เป็นศิลปะตกแต่งร้านละกัน
ประกอบกับช่วงนี้มันมันเข้าเทศกาล

กับปีใหม่ ก็เลยได้ไอเดียเป็นต้นคริส เป็นต้นคริสต์มาสดีกว่า เห็นไหมที่บอกแล้วคุณมีกระทะเหลือ

ช่วงลอยกระทงก็ทำเป็นกระทง

ไปด้วย กระทงแบบนั้นเคยเห็น
แต่มันจะมีรูมันจะรั่วลงไปนิดนึง
คุณเอาหมูโปะอัดรูไว้ค่ะ

ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่มันสร้างอะไร

จุดขายให้กับทางร้านแบบนี้นะครับ

ที่จังหวัดนครสวรรค์

ไปลองทานกันดูนะครับร้านพุงโตหมูกระทะ

ลองโทรไปสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า แปด แปด เก้า ให้บริการ
ช่วง๑๖น๓๐นจนถึง๒๑น๓๐นก็๔โมงครึ่งไปจนถึงประมาณสัก๓ทุ่มครึ่ง
เห็นไหมไม่ได้มีแต่หมู

อาหารทะเลแล้วก็ขนมหวานก็มีเมื่อกี้
ขนมถ้วยเราจะต้องเอาไปปิ้งบนกระทะไหมคะ?
มันก็จะได้อุ่นจะบ้าแล้ว

หน้าหนาวแบบนี้นี่ก็ถือว่าหมูกระทะเป็นเมนูยอดฮิตเมนูหนึ่งเหมือนกันนะ